เรามีเรื่องราวของกินอร่อยเด็ดน่าทานมาฝากคุณผู้ชม

อยากให้ทานขนมที่เป็นเหมือนขนมทานเล่น

ของว่างเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กเขาจะชื่นชอบ

ร้านที่ดิฉันจะพาไปมันคือนม

บางคนอาจจะนึกไม่ออกนมสดเอาไปทอดได้

ที่จังหวัดพยาวค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านกลิ่นนมนมสดทอด
ร้านนี้เขาเปิดอยู่ในตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพยาวเลยนะคะ
หน้าตานมสดทอดเป็นแบบนี้เลย
ดูนะนมสดทอดอะมันจะกรอบนอกแล้วนุ่มในกัดเข้าไปมันจะละมุนลิ้น
กลิ่นหอมหวานถ้าได้กินแล้วบอกเลยว่าหยุดไม่ได้
ต้องมีขอสองขอสามแน่นอน
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณพี่รุ่งนภาจิตราปรานีต
เจ้าของร้านนมสดทอดเนี่ยนะเขาบอกว่านมสดของทางร้าน
เป็นสูตรเฉพาะแบบพิเศษเลยทีเดียวนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งก็คือนมสดของเขาเนี่ย ทำไม
สองก็คือวัตถุดิบทุกอย่าง
ไม่ใส่สารกันบูดหรือไม่ใส่วัตถุกันเสียเลย
แล้วก็มีให้เลือกถึงห้าไส้

นมสดทอดมีเป็นไส้ด้วยนะ
มีตั้งแต่ไส้สตอเบอรี่

ไปร้านข้างไส้ย่างอยู่ตรงนั้น
แต่ตอนนี้ไส้กิ๋วแล้วฟังมาขนาดนี้
ราคาขายเขาไม่แพงนะคะ
ขายแบบสี่ชิ้นยี่สิบบาท
หรือไม่อิ่มเจ็ดชิ้นไหม

ทางร้านเขาก็จะมีเต้าหวยขายด้วย

บาทนะมีหลากหลายเมนูที่น่าสนใจ
ใครสนใจอยากจะไปลองทานนี่

อุดหนุนกันได้ที่ตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
หรือสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ร้านกลิ่นนมนมสดทอดค่ะ

ตอนแรกนมสดทอดคิดว่า มาเป็นกล่อง คิดยังไง

เอาไปคลุกแป้งแล้วก็โยนไปทอด

ไม่ได้เขามีส่วนผสม

มันมีวิธีการของเขาเป็นสูตรเด็ดของเขา
ก็ลองไปทานกันดูได้ที่จังหวัดพยาวเจ้า